เห็นแบบนี้ก็นึกถึงที่จังหวัดกาลสินคุณผู้ชม
เขามีการจัดงานฉลองอุโบสถสิมอีสานพันชาติ
เขาว่ากันว่ายิ่งใหญ่ตั้งแต่ขบวนแห่แล้วอะค่ะ
ไปดูกันว่ายิ่งใหญ่ขนาดไหน

ภาพมุมสูงทำให้เราได้เห็นว่าขบวนเนี่ยยาวสุดลูกหูลูกตา

ใส่ชุดสวยมาฟ้อนกันแบบนี้นะคะ
ที่งานฉลองอุโบสถศิลป์อีสานพันชาติ
ที่บ้านหัวนาคำอำเภอยางตลาดจังหวัดกาลสินค่ะ
งานนี้ก็มีกิจกรรมทำบุญหลายอย่าง
เป็นการจัดงานเพื่อให้ประชาชนได้มาทำบุญโดยพร้อมเพลียงกัน
อะเริ่มต้นก็ต้องเริ่มจากขบวนแห่นี่แหละ
มีการแห่ลูกนิมิตรเพื่อจะนำไปไว้ที่วัดสว่างหัวนาคา
ในงานเนี่ยนะเนี่ยก็จะมีการถือป้ายสวย
เนี่ยค่ะ มีสาว งามนะ ถือป้ายมาแสดงว่าฉันมาจากวัดไหนอย่างไร สวย มาก ค่ะ
ใส่ชุดไทยชุดประจำถิ่นกันมาแค่นั้นยังไม่พอคุณคะ
ขบวนนางรำอย่างที่เห็นก็สวยสดงดงาม
ยาวหลายกิโลเมตรสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับผู้พบเห็นเลยล่ะค่ะ
และนอกจากความยิ่งใหญ่อลังการของขบวนแห่แล้วนะคะ
พอขบวนมาถึงวัดสว่างหัวนาคำก็จะได้พบกับนี่เลย
สถาปัตยกรรมของวัดที่มีความสวยงาม
อย่างอุโบสิตอุโบสถหรือสิมอีสานพันชาติ
เขาก่อสร้างด้วยไม้พันชาติทั้งหลังค่ะ
เป็นหนึ่งเดียวในภาคอีสานที่เป็นศิลปะแบบลาวผสมล้านนา
และที่นี่ก็มีพระพุทธรูปเก่าแก่คู่บ้านคู่เมือง
อย่างพระพุทธวิชัยนยานและพระพุทธรูปปางมารวิชัย
ซึ่งเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง
เป็นที่พึ่งทางใจที่เป็นที่เคารพสัทธาของพี่น้องชาวกาลสินนะคะ
นี่ค่ะถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเพณีโบร่ำโบราณชาวอีสาน
โดยเฉพาะชาวจังหวัดกาลสินที่สืบทอดกันมา
เอามาให้คุณผู้ชมได้อนุโมทนาสาธุร่วมกันด้วยค่ะ